ข่าวนี้นะคะอยากจะส่งสารไปถึงหน่วยงานภาครัฐที่ดูเรื่องถนนหนทางเลยค่ะว่าประชาชนมาถึงจุดนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมคุณตาท่านหนึ่งอายุหกสิบสี่ปีที่ศรีสะเกษนะคะเลิกเหล้าแล้วก็ตั้งใจว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยนะคะเจอถนนเป็นหลุมเป็นบ่อที่ไหนก็จะไปซ่อม
คุณตาเนี่ยฝังใจเพราะว่าสูญเสียลูกชายจากถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็เกิดอุบัติเหตุค่ะ
เห็นไหมคือเขาก็กำลังซ่อมถนนอยู่อะ

พร้อมหมดเลยเอามาเองมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งมีรถเข็นมีจอบนะคะ
คือลักษณะตะเวนเลยนะคุณเบิร์ตตะเวนซ่อมถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อเลย
จริงแล้วคุณตาวันบอกว่าตัวเองมีอาชีพทำนา
แต่ทุกวันนี้อยู่คนเดียวนะคะทั้งภรรยาทั้งลูกชายเสียชีวิตแล้ว
ที่ทุกวันออกมามาเจอถนนผุถนนพังแล้วซ่อมเนี่ยเพราะว่าสูญเสียลูกชาย
จากการที่ลูกเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ถนนเส้นขุขันสี่แยกนาเจริญตอนดึก
แล้วถนนเนี่ยมันขลุขระเป็นหลุมเป็นบ่อลูกก็ขี่หลบหลุมซ้ายหลบหลุมขวา
รถสวนมาแล้วเกิดอุบัติเหตุเฉียวชนลูกเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
เนี่ยค่ะคุณตาบอกโอ้โหเจอแบบนี้นะคะสาเหตุมันคือมันมาจากถนนอะ
หลบไปหลบมาแล้วเจอรถสวน ก็เลยฝังใจแล้วรู้สึกแบบคับแค้นใจอะ
เห็นถนนที่มันพังทีไรมันมีความรู้สึกเกิดขึ้นทุกครั้ง
เพราะว่าเชื่อว่านี่แหละที่ทำให้ต้องสูญเสียลูกชาย
คุณตาวันบอกเลิกเล่าแล้วตั้งปณิธานเอาไว้เลยนะคะ
ตระเวนซ่อมถนนทุกเส้นที่เป็นหลุมเป็นบ่อ
เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียกับใครก็ตามที่เป็นที่รักของคนอื่นเช่นเดียวกับตนนะคะ
แล้วจะทำแบบนี้ไปตลอดชีวิตตราบใดที่ยังไหวค่ะ
มาจากทหารมาจากมาจากภาคใต้นะครับมาผ่านผ่านศึกกลับมาส่งพอมาบ้าน ก็กลับไปวันนี้กลับไปวันนี้ไปแซง
แต่คนต้องรบหลุมนั่นละ ก็ทั้ง ความเสียใจความคับแค้นนะคะแต่ จริงๆอันนี้ก็ไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนนะคะหน่วย งานที่ อืมครับอืม
รับผิดชอบโดยตรงก็ฝากดูแลเรื่องท้องถนนด้วยค่ะ ครับ